สรุปฝนตกไม่ทั่วฟ้านะฮะแต่ว่าที่แน่
เมื่อวานนี้ที่ราชบุรีฝนตกหนักมากค่ะ
ตกหนักชนิดที่ว่า น้ำฝนเนี่ยมันไปกัดซะหน้าดิน
ทำให้ต้นโพเนี่ยนะคุณผู้ชมอายุหลักร้อยปีค่ะ
มันพังถล่มลงมาแบบนี้
ไม่ใช่เฉพาะต้นโพเท่านั้นนะที่พังถล่มลงมาคุณเห็นไหม

ท่อปูนของรางน้ำทิ้งก็พังถล่มลงตามไปด้วยนะคะ
บ้านเรือนของประชาชนเนี่ยซุดตัวลงไปลึกกว่าห้าเมตรนะคะ
นี่จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนท่าเสาพื้นที่ชุมชนมหาธาตุสมังคีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ
คุณวันธนาคำสำอางชาวบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากที่ในพื้นที่ฝนตกหนักมากก็ทำให้น้ำฝนมันชะล้างหน้าดิน
ชะล้างไปเรื่อยจนกระทั่งไปถึงต้นโพ
จากนั้นไม่นานคุณวันทนาบอกว่าได้ยินเสียงดังสนั่นเลยค่ะ
ก่อนที่ต้นโพเนี่ยจะค่อยๆโค่นล้มลงไปในน้ำแล้วก็ไปขวางทางน้ำนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีมากเคราะห์
ดีมากถึงมากที่สุดช่วงที่ดินถล่มเนี่ยทุกคนในบ้านวิ่งหนีเอาตัวรอดมาได้ทันนะคะก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
หลังจากที่เกิดเหตุก็ช่วยกันขนย้ายข้าวของออกไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วนะ
ดูสิคะโอ้โหเดี๋ยวฟังเสียงคุณวันทนาหน่อยค่ะ
เดิมทีนะคือฝนมันตกฝนมันตกแล้วทีนี้มันก็ ชะดินข้างมันหลุดลงหลุดลงหลุดลง
ยันไปถึงต้นไม้เจอถึงต้นไม้ต้นไม้ก็เป็นโพง
พอเป็นโพงเสร็จแล้วก็ต้นไม้มันก็ร้องลั่นอะมันดังเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยด
แล้วมันก็ค่อยโน้มลงไปทางนู้นแล้วก็ตีเสาไฟตีสายไฟ

คนที่ไปดูห้าหกคนคือวิ่งหนีกันหมด
แล้วก็หม้อแปลงระเบิดครับ อ๋อแล้ว

ตอนที่มันเกิดเหตุมันเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง

ทีนี้เรื่องของความช่วยเหลือเราก็ต้องไปตามให้
จากคุณศักดิ์ชัยพิสารผลเป็นนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี
ท่านก็ลงพื้นที่แล้วก็บอกกับเราบอกว่า
แนวเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองเนี่ยมันอยู่แค่แนวเสาไฟฟ้า
ส่วนนอกเสาไฟฟ้ามันเป็นเขตของทางหลวง
ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างท่อระบายน้ำทิ้ง

กระทั่งเกิดเหตุฝนตกหนักแล้วก็ดินสุดตัวในครั้งนี้

ได้แจ้งไปยังกองช่างของเทศบาลเมืองราชบุรี
พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่เขตทางหลวง

แล้วก็มีการประกาศเตือนแจ้งชาวบ้าน
ห้ามเลยนะห้ามเข้าไปพื้นที่บริเวณนี้เด็ดขาด
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตรายนะคะ
นี่ความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีนะคะ
โอ้โหมันต้นใหญ่มากเนอะแล้วมันริมตลิ่งพอดีด้วย